แพทย์นับประพาได้ให้ปากคำกับตำรวจปราบรามยาเสพติดนะคะ
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสี่ชั่วโมงแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อ
คุณแพทย์นับประพาบอกว่ายืนยันว่าเงินในบัญชีส่วนตัวของตัวเองนั้นนะคะ
เป็นเงินที่หามาได้จากน้ำพักน้ำแรงจากการทำงาน
ไม่เกี่ยวข้องกับเบนท์เรสซิ่งผู้เป็นสามีนะคะ
แล้วก็บอกว่าที่มีข่าวว่า สามสิบ ล้านบาทเนี่ย
ไม่เป็นความจริงไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นค่ะ

นักแสดงสาวชื่อดังพร้อมทนายความ
ได้เปิดเผยนะคะหลังเดินทางไปให้ปากคำ
กับตำรวจปราบรามยาเสพติดนานกว่าสี่ชั่วโมง

ให้เข้าชี้แจงเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินของสามี
ซึ่งก็คือนายอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือเบนท์เรซิ่ง
ตำรวจพบความเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหา
เครือข่ายยาเสพติดของนายไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญนะคะ
ซึ่งก็ยืนยันว่าคุณแพทย์เองเนี่ยยืนยันว่าชี้แจง
เกี่ยวกับที่มาของเส้นทางการเงินส่วนตัวทั้งหมด
เงินจำนวน สามสิบ ล้านบาทที่ปรากฏในข่าวนั้นไม่จริง
แต่เงินในบัญชีเป็นเงินที่หามาจากการทำงาน
หามาเองทั้งหมดไม่เกี่ยวกับเบนซ์เรซซิ่งผู้เป็นสามี
คุณแพทย์ยืนยันว่าตัวเองและสามีเนี่ยเพิ่งรู้จักกันก็เลย
เพิ่งไปคาดหวังอะไรว่าที่รู้จักกันแล้วก็จะไปรู้กันในทุกเรื่อง
รวมถึงวันนี้เข้าให้ปากคำในฐานะพยาน
ตามหมายเรียกเท่านั้นไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามที่เป็นข่าวนะคะ
คุณแพทยอมรับว่าการเกิดกระแสข่าวในสังคมครั้งนี้เนี่ย
ทำให้เกิดความไม่เข้าใจหลายอย่างเลย
ให้ตรวจสอบก่อนเขียนข่าวฟังเสียงคุณแพทย์นิดนึงค่ะ
เลขสามสิบมันเป็นเรื่องส่วนตัวของแพทด้วยค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องในคดีด้วย
แล้วแพทย์กับพี่เบ้นเนี่ยเพิ่งรู้จักกันได้ปีเดียว
อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรในตัวว่าจะต้องรู้ทุกเรื่องของสามี
หรือสามีจะต้องรู้ทุกเรื่องของภรรยานะคะ

วันนี้แพทย์มาทำตามหน้าที่ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ทุกอย่างแล้ว
จริงๆวันนี้ที่แพทมานี่แพทมาให้ปากคำ

ยังไม่ได้ถูกหมายจับ หรือยังไม่ได้ถูกจับกุม
แล้วก็ส่งตัวไป ศาลประกันต้องประกันตัวอะไรเฮ้ยอะไรถูกต้องไหม
ตามที่เป็นข่าวฮือฮากันเนี่ย ไม่ใช่นะคะ
ค่ะก็ชัดเจนจากปากคุณแพทย์นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมเกียรติวันสิริวิไลรองโฆษกกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ก็บอกว่าวันนี้การสอบพยานทั้งสี่คน
ให้ข้อมูลชัดเจนและเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีค่ะ
โดยเฉพาะคุณแพทย์นับประพาให้ข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ
ถึงที่มาของเงินในบัญชีและการโอนเงินระหว่างแพทย์กับเบ้น

แต่ว่าในทางการสอบสวนของตำรวจก็ต้องตรวจสอบต่อ
ว่ามันเชื่อมโยงในคดีการฟอกเงินของในเบ้นหรือเปล่านะคะ
วันนี้พยานทั้งสี่คนนะครับให้ข้อมูลค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ครบถ้วน
แต่ว่าพนักงานสอบสวนก็ต้องเอาไปวิเคราะห์อีกว่า
มันเกี่ยวข้องกับข้อสงสัยที่เราเคยมีมาก่อนหน้านั้น
เพราะว่าเขาสอบสอบเป็นพยานในฐานะพรบ ฟอกเงิน
แล้วก็สมคบกันฟอกเงินของคุณบอยกับคุณเบนซ์
วันนี้มีอีกสองคนนะคะที่ไปเป็นพยาน
ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ก็คือคนงานและผู้จัดการร้าน
ก็ให้การว่าทำงานตามคำสั่งในการสั่งซื้ออะไหล่
และการทำธุรกรรมต่างก็ไม่รู้ที่มาของเงินหรอก
ส่วนจะมีการเรียกพยานทั้งสี่คนมาสอบเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนเป็นผู้พิจารณาค่ะ